ความสงสัยมันมาจากภาพ หรือความสงสัยมันมีอยู่เดิมแล้วตั้ง ผมตอนแรก
ผมมา ที่ลูก โทรบอกคุยกับลูกก่อนหน้านั้นผมผมก็ไม่ติดใจเท่าไหร่ก็
ผมก็บอกลูกไปแจ้งความไว้อยู่ แต่ ผมมาหาหมอพอมาเจอหมอผมหมอถามว่าติดใจอะไรไหมไม่

อันนี้หมอที่ราชบุรี ไม่ได้ติดใจอะไร ครับ
ครับตอนแรกแต่พอเอาลูกออกมา ออกมาจากห้องที่ผ่าตัดแล้ว
ผมเห็นรอยช้ำรอยช้ำที่ใหญ่ๆครับที่คอ
ช้ำมันช้ำกว้างแล้วก็ช้ำจากที่ต่ำไปหาที่สูงอย่างนี้ครับ
เหมือนโดนดึงดึงเดี๋ยวมันโดนเอาเชือกดึงก่อน
เหมือนเอากระดวนดึงเชือกดึงก่อนแล้วมันก็ลากลากอะไรประมาณนั้นครับให้มันช้ำถ้า
ผมคิดว่าถ้าแฝนคอตัวเองเนี่ยเอาเข้าไปห้อยปั๊บ
แล้วก็ปมที่แขวนคอที่เขาถ่ายมาเขาบอกว่ามันไม่ใช่รูด
มันไม่ใช่รูดมันไม่ได้รัดมันไปเอาไปคล้องไว้
เอาไปคล้องไว้ ถ้าเอาไปคล้องปั๊บมันน่าจะเป็นรอยแค่ ไม่ไม่ไม่ไม่กว้างอะครับ นอกเหนือจากร่องรอยที่คอที่คุณพ่อสง
สัยแล้วขอผ่าซ้ำแล้วเนี่ยนะคะ มีอะไรอีกที่ทำให้พ่อสงสัย มีวัต
พยานอะไรอีกที่พ่อสงสัย ครับ ก็มีในที่เกิดเหตุที่เก้าอี้
ผมก็อยากบอกว่าให้ลูกบอกว่า
ใคร เป็นคนทำหรือว่าลูกทำเอง พ่อก็จะได้สบายใจ ครับ
แต่ผมเสียดายลูกมาก ครับ ผมบอกว่าผมรักลูกเสียดายลูก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เคยมาคุยกับเรารอบนึงแล้วนะคะ
ตอนนั้นคุณพ่อ ตอนที่คุณพ่อตัดสินใจพาศพน้องมาที่นิติเวชตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วพอชนสูตรเสร็จแล้วคือผ่าเสร็จแล้วเนี่ยน้องเนี่ยก็กลับไปกับคุณแม่แล้วก็พี่
คุณพ่อมาออกรายการเราวันนั้นเลยนะคะคืออยู่ต่อที่กรุงเทพเพื่อออกรายการเรา
แล้วก็คุณพ่อก็เล่าให้ฟังทีนี้วันนั้นเราพูดกันในรายการเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า
ความสงสัยของคุณพ่อเนี่ย ถ้านะคะถ้าผลการชนะสูตรออกมามันมันเป็นไปตามที่คุณพ่อสงสัย
อันนี้ในแง่ของการ ในแง่ของการไปต่อเรื่องของการความสงสัยคุณพ่อเนี่ยมันจะง่าย
แต่ถ้าผลชนสูตรออกมาแล้วไม่ได้มีอะไร ดูแล้วจะเป็นปัญหาหรือแตกต่างไปจาก คนที่ ผูกคอทำร้ายตัวเองตายเนี่ยนะคะ
คุณพ่ออาจจะเหนื่อยหน่อยความคาใจยังมีอยู่แต่ในแง่ของการให้สอบคดีเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย
เพราะว่าจุดเริ่มต้นคือผลชนสูตรอาจจะไม่ไปด้วยกับความสงสัยของคุณพ่อ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเพิ่มเติมว่ามันมีความน่าสงสัยอะไร โดยเฉพาะจากผลชนสูตรนะคะ
ไม่ได้มีเพิ่มเติมจากผลชนสูตรแต่ว่าความสงสัยของพ่อยังอยู่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำศพน้องแล้วเรียบร้อยนะคะ
วันนี้เราจะคุยความคืบหน้ากันอีกครั้งล่าสุดนี้คนที่ทำคดีให้เป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ไปยังไงมายังไงยังไงคุณพ่อติดต่อยังไงทำไมรับคดีนี้
เพราะเหมือนคดีนี้เงียบไปเลยนะ คือคุณพ่อติดต่อมาแล้วก็สงสัยในสาเหตุการตายของของลูกสาวตัวเอง
แล้วพอถามไปถามมาก็ก็คือสงสัยอะแต่ไม่รู้จะต้องถามยังไง คือคนที่สงสัย อ่า
สงสัยแต่ไม่รู้จะคลายตัวเองให้ หายสงสัยเนี่ยต้องทำอะไรใช่ไหมใช่ ต้องทำอะไรต้องเดินหน้ายังไงหนึ่งสองสามสี่
แล้วถ้าเกิดวันข้างหน้าหลังจากนี้ถ้าเกิดวันนี้ไม่ทำ ผ่านไปสักพักแล้วเกิดสงสัยขึ้นมาจะกลับมาตรวจสอบได้ไหม อื
โดยทั่วไปถ้าเกิดเผาไปแล้วก็ไม่น่าจะติดใจนะ
แต่ปรากฏว่าคดีนี้ทั้งครอบครัวยังติดใจอยู่
ตอนนั้นตอนนั้นได้คุยกับคุณพ่อก่อนหรือเปล่ายังยัง

เพราะถ้าได้คุยจะแนะนำว่าให้เก็บใช่ไหม ใช่

ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาไปชนะสูตรแล้วก็รอผลชนะสูตรส่วนหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวไปที่ราชบุรี ไปดูบางอย่าง อีกอย่างหนึ่ง อ่า อ่า

จริงแล้วผลชนสูตรคือชนสูตรในสองรอบใช่ไหมคะคือผ่าสองรอบแล้ว
ถ้านับจริงๆก็คือต้องมานับที่โรงพยาบาลตำรวจ คือจะเป็นหมอนิติเวชโดยเฉพาะอ๋อทำไม

ก็ตรงส่วนนี้เป็นส่วนกลางเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ที่สุด
หมายถึงว่าถ้าสมมุติคุณพ่อยังไม่ตัดสินใจเผาศพน้องเนี่ยจะแนะนำให้มีรอบอีกรอบนึงเหรอ?
ในการผ่า อาจจะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ หรือจะแช่ไว้ก่อนก็ได้
คือเป็นโดยทั่วไปถ้ายังติดใจสาเหตุการตายนะ
ทนายรณรงค์วันนั้นเนี่ยนะคะตอนที่คุณพ่อมาวันนั้นทนายเจมส์มานั่งให้
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีใครรับทำคดีให้คุณพ่อนะทนายเจมส์ก็มารับคำปรึกษาให้
แล้วก็วันนั้นที่คุยกับคุณพ่อเนี่ยคือมันยากมากเลยคดีนี้
ต่อให้คุณพ่อสงสัยแบบ ต่อให้ข้อสงสัยของคุณพ่อมีน้ำหนัก
แต่ความสงสัยนี้มันไปต่อยากเนื่องจากผลชนสูตรเนี่ย
ไม่ได้บอกเลยว่ามันไปทางเดียวกับความสงสัยของพ่อ
ทนายรณรงค์รู้สึกงั้นไหมคะ รู้สึกครับรู้สึก
คือมันไม่ไปด้วยกันแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปต่อคดียากแล้วอะ
คือผมก็รู้สึกว่าคดีนี้มันจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ยังมองอย่างมุมหนึ่งนะแต่ในเมื่อทางครอบครัวยังติดใจ

เราก็เลยบอกเอางี้คุณพ่อเดี๋ยวไปหามือสืบสวน

ให้เขาช่วยแนะนำหน่อยว่าในกรณีแบบนี้
เขาควรจะต้องไปตรวจสอบอะไรบ้าง
คือคนเรามีโอกาสที่จะไปพิสูจน์ว่าลูกตัวเองตายยังไงได้แค่ครั้งเดียวนะครับ

เพราะในจังหวะนี้ก็ต้องเรียกไปพิสูจน์ให้มันชัดเจนเลยว่า
มีใบสั่งไหมจัดฉากหรือเปล่า
ถ้าทุกอย่างเคลียร์ได้หมดก็จบ
ความสงสัยของคุณพ่อมันเกิดจากหลายอย่างนะคะ
ผนวกกันหลายอย่างทั้งเรื่องที่ก่อนน้องจะเสียชีวิตสองสัปดาห์เนี่ย
น้องมีความกังวลว่ามีคนตามพยายามจะมีผู้ชายเข้าหา
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็ เก้าอี้คุณพ่อรู้สึกว่ามันเรียบร้อยเกินไป
ลักษณะของคนที่ผูกคอตายเก้าอี้ทำไมมันหันตรงเป๊ะ

คือต้องเข้าไปดูว่ามีอะไรยังไงบ้างตัวเชือกที่ใช้ผูกเป็นเชือกอะไร
คือปกติถ้าจะอำพลางศพก็มักจะใช้เชือกในพื้นที่ที่เกิดเหตุนั่นแหละ

ก็คืออยากจะให้เขาให้ตำรวจช่วยอธิบายเพิ่มเติมเข้ามาว่า
ทำไมถึงได้มีการสืบสวนไปในทิศทางว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ถ้าจะมีการจำลองเหตุการณ์ว่าเป็นการฆาตกรรม
มีบุคคลอื่นสามารถทำให้ตายได้ไหมจากการรัดแบบนั้น อ่า
เดี๋ยวคุยกับคุณพ่อเพิ่มเติมว่าจากวันนั้นที่เจอกับเรานะคะ
แล้วก็มาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยยังไงบ้างสำหรับข้อมูลที่ทางครอบครัวได้
คุยกับคุณสุริยันศรีสไหลนะคะคุณพ่อสวัสดีค่ะ

คุณพ่อสุขภาพเป็นยังไงบ้าง

พ่อคะตั้งแต่ตอนนั้นที่พ่อมาถามตรงของไทยรัฐเนี่ยนะ
แล้วพอกลับไปเนี่ยพ่อได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่จะตอบความสงสัยวันนั้นที่พ่อเล่าให้เราฟังได้ไหม
ได้ คือก็มีที่เขาไอ้ อืม บอกให้เอา หนึ่งคือบอกให้เอาเชือกไปเผาครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า บอกว่าจะขายคนหนึ่งรู้จักก่อนอะไรประมาณนะครับ
ว่ามันตายก่อนที่จะเอาเชือกไปผูกคอครับพูดเรื่องจริงไปเลยนะครับ

พูดว่าแนนตายก่อนที่จะเอาศพไปแขวนเหรอ
ครับผม เพื่อนเพื่อน

เพื่อนในกลุ่มนั้นนะครับไม่อยากเอ่ยชื่อครับ เดี๋ยวค่อยเ ดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยพูดครับ อ่า ใช่ ไม่ไม่ จ้ะ
พ่อไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อค่ะแต่ความหมายคือเป็นเพื่อนสนิทเป็นยังไงเขาเขาคือใคร

แล้วน้องคนนั้นเขาทำไมถึงเล่าว่าอย่างนั้นนะคะเขาเขารู้หรือเขาเห็นหรือเขายังไงคะ
อยากจะให้พูดเลยแหละครับผมจะพูดครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะพ่อจ๋าแค่เล่าเรื่องก็พอค่ะเชิญค่ะ
ไม่อยากจะให้พูดเลยใช่ไหมเขาบอกว่าเขาโทรมาเขาบอกว่าไปขอเชือกไปเผาด้วย
ว่า มันเป็นเท็จแค่นั้นแหละครับ
เอาเชือกเชือกที่รัดคอ เอาไป เอาไปเผา ไปเผา
มันเป็นเคส ครับอันนี้ก็อันนี้ก็เคสหนึ่งครับอันนี้ก็กรณีอย่างหนึ่งครับ เคล็ด
อันนี้คนที่ให้เอาเชือกไปเผานี่คือเพื่อนแนนเหรอ
เขาโทรมาบอกครับมีคนโทรมาบอก อ๋อมีมีคนโทรมาบอกอ่าแล้วส่วนคนที่บอกว่า
แนนเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่จะเอาไปแขวนคอเนี่ยอันนี้เพื่อนบอกหรือใครคะ
เพื่อนบอกนี่ก็คนเดียวกันกับคนที่โทรมาครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนไหม อยู่ในลักษณะเพื่อนหรือคนรู้จักหรือยังไงคะพ่อ
คนรู้จักครับ อ่าคนรู้จักคนรู้จัก
อันนี้น่าจะเป็นในในส่วนของความเชื่อป่ะคะพ่อ
ก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็นความเชื่อหรืออะไรเขามีความคิดอะไรกับน้องแนนก็ไม่รู้
มีความหวังดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขาพูดมาอย่างนั้นนะครับ แต่
แต่เขาไม่ใช่คนที่อยู่ในชีวิตประจำวันกับแนนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพื่อนที่ไปมาหาสู่เจอกันบ่อยเรียนด้วยกัน
ใช่ครับเขาโทรมาบอกเพื่อนของแนนครับ
คนที่ว่านี้โทรบอกเพื่อนแนนและเพื่อนแนนบอกพ่ออย่างนี้ป่ะคะ

ไม่เป็นไรอันนี้เป็นชุดหนึ่งนะเก็บไว้ก่อน
ทีนี้คุณพ่อหลังจากที่คุณพ่อออกรายการเราไปเนี่ยนะคะ
มีข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกไหมว่า
ผู้ชายคนที่คุณพ่อสงสัยแวะเวียนมาที่ห้องพักแนนไหม

หรือมีใครที่ให้เบาะแสคนที่คุณพ่อสงสัยไหมคะ
ก็ยังไม่มีครับ ยังไม่มีมีแต่เป็นลางมีแต่ว่าพวกเพื่อนเห็นวิญญาณ อืม
เห็นไม่ได้ฝันก็มองไปก็เห็นเขาเห็นน้องแนนนั่งร้องไห้อะไรประมาณนั้นครับ
ก็มีอย่างนั้นแล้วก็เพื่อนเขาที่อยู่ ยะลาก็มีอาจารย์มาทักว่าที่บ้านมีคนตายไหม
เห็นมีคนมาร้องไห้ใส่ประมาณนั้นนะครับ

คุณพ่อผลชนสูตรล่าสุดที่ออกมาหลังจากที่ หลังจากที่ผ่ารอบที่สองแล้วเนี่ยนะคะ
มาผ่าที่ที่ส่วนกลางเนี่ยนะ
สรุปได้ว่าบาดแผลไม่ได้มีอะไรผิดปกติจากคนที่แขวนคอเสียชีวิตใช่ไหมคะ
เขาไม่อธิบายครับเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่บอกว่าการที่จะสอบสวนนี้
อะไรมันอยู่กับพนักงานสอบสวนแพทย์คือหน้าที่ชันสูตรศพว่าตายด้วยสาเหตุอะไรประมาณนั้นแหละครับ
แต่ว่า ผมดูไปครั้งแรก ที่หมอราชบุรี บอก พี่สาวเขาครับลูกสาวของผมคนโตว่า น้องเขาเนี่ยตายผิดปกติครับ

แต่ว่าลูกของผมนี่
มาพูดให้ฟังทีหลังก่อนที่ผมบอกว่าก่อนที่ผมจะบอกว่าไม่ติดใจไม่
ดูเขาบอกว่าหัวนี่ หัวที่ไปโดนเนี่ยมันมันมันมันโดนหลังจากการขาดหายใจครับ
หมอหมอก็พูดให้ให้พี่สาวเขาฟังครับ
นั่นแหละครับคือคือคือประเด็นหนึ่งครับ
คุณหมอพูดชัดไหมคะคุณพ่อว่า

ชัดชัดไหมชัดไหม ชัดไหม คุณหมอพูดชัดไหมที่บอกว่าผิดปกติ ใช่แต่หมายถึง
ก็คือไม่คำถามที่ที่ถามคุณพ่อคือ
คุณหมอพูดชัดเจนไหมว่าแบบนี้ไม่น่าจะแค่ ผูกคอตาย
น่าจะถูกทำร้ายคืออธิบายชัดอย่างนี้เลยไหมคะ
ใช่อันนี้ใช่ไหม อืม ใช่ เขาจะ อืม
เจอญาติครับ คุณพ่อ คุณพ่อ ครับผม

ของผู้ชายที่สงสัยไหมไม่ได้ถูกไหมฮะ

ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวครับตำรวจ ยังยังตามตัวไม่ได้ครับผม เพราะว่าอ่า เพื่อน

เขาไม่กลับมาอีกเลยใช่ไหมจากที่เคยบอกว่าเคยมา
เพราะว่าผมยังไม่ผมถามตำรวจไปไปประมาณสองวัน
เขาบอกว่าถ้าได้ข่าวอะไรคืบหน้าจับได้
เอาตัวมาสอบสวนได้เขาจะบอกข่าว

รู้จักคนนี้แล้วครับแต่ว่าทำไมช้าจังล่ะครับ
เดี๋ยวคือตำรวจรู้ชื่อนามสกุลแล้วเหรอคะ
ไม่รู้รู้เขาไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นบอกว่าชื่ออะไร

คือตำรวจรู้แล้วว่าพ่อสงสัยใคร

ไม่อยากจะพูดว่ามีเหตุผลทั้งสองฝ่ายครับ
แต่ว่าน้ำหนักตอนนี้ผม
กว่าครับ หมายถึงว่ามันอาจจะมีสาเหตุอื่นอีกเหรอคะ?
ใช่ครับ แต่ว่าน้ำหนักผมตอนนี้ผมทิ้งมาคนนี้มากกว่า
เพราะว่าข้อมูลเยอะกว่าครับ แล้วอันอื่นนี่คือคือคนไหนคะพ่อ
บอกได้เปล่าหรือว่ายังไม่อยากบอกอ่า บอกบอกยังไม่ได้บอกครับ ขอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้คุณพ่อบอกตำรวจไว้แล้วใช่ไหมคะ
บอกว่ายังยังไม่ได้บอกครับเพราะว่าตำรวจไม่ยังไม่สอบปากคำผมเลยครับว่าเอ
คิดอะไรอะไรยังไงมีแต่ผมไปพูดแล้วก็ดูภาพ
วันนั้นวันนั้นตำรวจก็ส่งเข้าไปพิสูจน์พิสูจน์ผมก็เอากลับบ้านครับ
ก็คือสิ่งที่คุณพ่อคุยกับตำรวจก็คือตั้งแต่ตอนนู้นเลยตอนก่อนที่จะมาออกรายการเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าหลังจากนั้นไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรคืบหน้ากันใช่ไหม
ไม่ได้คุยครับคุยวันนั้นก็ไม่เยอะหมายความว่าผมคุยไปเองบอกไปเองแล้วเขาก็อ่า
ไม่สนใจว่าดูภาพดูอะไรตำรวจก็ส่งส่งสำนวนส่งอะไร
เอาหนังสือให้ผมไปส่งนิติเวชกรุงเทพเลยครับ อืม
เพราะฉะนั้นคือที่คุณพ่อบอกว่าจริงแล้วที่คุณพ่อสงสัยอะ
คนหนึ่งคือคนที่เหมือนกับแบบมาถามแนนเหมือนกับเหมือนเหมือนเป็นหมอดูเลยอะ
ใช่ไหมคะกับอีก คนนึงกับอีกคนนึงที่คุณพ่อยังไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครใช่ครับ
แต่คุณพ่อก็สงสัยอีกคนนึงด้วยเหรอ อ่า ใช่ครับ
มันมีประเด็น อ่าสองประเด็นที่ ที่ ที่มีส่วนแบบว่า
มีส่วนที่จะเป็นไปได้หมดนะครับ อืมคุณพ่อค่ะตั้งแต่ตอนนั้นที่เราเจอกันในรายการนะ
คุณพ่อได้คุยกับแบงค์ไหมอะคะซุปเปอร์แบงค์เนี่ยแฟนแฟนของน้องแนน
ผมเห็นเห็นหมดครับแต่ว่าผมไม่ได้สักถามว่าเป็นอะไรยังไง
ผมอยู่ด้วยกันตลอดครับงานศพอยู่ด้วยกันตลอด
แต่ว่าผมไม่ซักถามเลยครับผมผมผมผมว่าถามไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ
ผมไม่ถามเลยครับ งานศพลูกไอ้แบงค์มันไปเฝ้าอยู่ตลอดครับ อ่า
มันไปนอนอยู่ห้องผมนอนเศร้าอยู่ตลอดแต่ว่าผมไม่สักถามว่ามันเป็นยังไง
ผมไม่ผมไม่คุยแต่ว่าผมคุยเป็นเรื่องอื่นครับ
เออ อืมแล้วแล้วทำไมไม่ได้สักถามคะคุณพ่อ
เพราะว่าแบงค์เองเนี่ยอาจจะให้รายละเอียด เพราะว่าบางครั้ง โอ้
ไม่อยากพูดครับขอให้สงวนไว้ก่อนครับ ไม่เป็นไรเอางี้คุณพ่อค่ะ
ดิฉันถามนะจอมขวัญถามนะคะแล้วถ้าคุณพ่ออยากตอบแค่ไหน
ที่สบายใจแค่นั้นเลยนะไม่ไม่ว่ากันนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของอย่างหนึ่งที่คุณพ่อพูดว่า ไอแพด
ของน้องหายตกลงเจอยัง ยังครับ มันจะไปอยู่ที่ใคร
หน่วยงานไหนใครหยิบไปอะไรไหมคุณพ่อ อืม ไอแพด น่าจะเก็บอะไรไว้
ทำไมคุณพ่อคิดว่ามันสำคัญ ถึงว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่ามันอยู่ในที่เกิดเหตุว่า ตอนที่ลูกจะเสียชีวิต
หรือว่าอะไรเสียชีวิตไอ้แถบตัวนี้มันอยู่ตรงนั้นไงครับ
ครับมันอยู่ตรงนั้นไงครับมันก็ต้องคิดว่ามันหายไปได้ยังไง
ต้องคิดครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นเจ็บไป
สมมติว่าเป็นคนทวีซีสืบศพอะไรเนี่ยไอ้พวกไอโฟนโทรศัพท์อะไรเนี่ย
มันตั้งฉากไว้ให้ดูแต่ว่ามันบันทึกไม่ได้แต่มันไม่มี
เขาทำไมไม่เอาไปผมผมผมก็งงเหมือนกันครับ
อืมก็เลยสงสัยว่า ครับ
ไอแพด อาจจะมีอะไรสำคัญอยู่ในนั้น ใช่ไหม ครับครับมัน
ลูกลูกอาจจะเปิดเปิดกล้อง เล่นกับไอแพดอยู่ก็ไม่รู้ครับ
เอางี้ค่ะคืออย่างที่เราคุยกันคราวที่แล้วนะคะ
ความสงสัยคุณพ่อเนี่ยมันมันมีค่อนข้างจะหลายจุดนะ
แต่ว่าถ้าผลชนสูตรมันไม่ได้ชี้ชัดมากเนี่ย
แต่ ขออีกคำถามทำไมคุณพ่อตัดสินใจ
เผาศพน้องทำไมถึงไม่เก็บเอาไว้ถ้ายังสงสัยอยู่อะคะพ่อ
มันบางครั้งมันก็อยู่กับญาติด้วยครับ
ญาติเขา ไม่รู้ยังไงบางครั้งญาติญาติพวกอ่าอ่า
ทางแฟนทางอะไรก็เหมือนอยากจะทำทำให้มันเสร็จอะไร
ประมาณคนแก่ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ อ่าคือเนาะก็คือเขาก็อยากให้ทำให้เรียบร้อยใช่ไหม
อย่างนั้นเนาะ ใช่ครับญาติมันอยู่กับญาติบ้างขนาด ผมรอวันอาทิตย์ยังยังบอกว่า อ่า เข้าใจ
ช้าไปก็บอกว่าเออว่าช้าอะไรอยู่มันอยู่กับญาติบ้างนะครับ
ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับบางครั้งผม อ่าแรงแรงเขาเรียกว่ากำลังแรงของผมนี่ อืม
บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ ดึงสู้ต่อสิ่งอย่างนี้ได้
บางครั้งก็คิดท้อบางครั้งก็คิดสู้ครับเพราะว่าบางครั้งกันมาทีละที
การเดินทางทีละทีมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยครับ เข้าใจเพราะ เท่ากับว่าจนถึงณตอนนี้
พ่อเจอซุปเปอร์แบงค์คือแบงค์แล้วแต่ว่าพ่อยังไม่ได้คุยเรื่องที่เกิดขึ้น
กับน้องแนนใช่ไหมคะ อ่า ไม่ ใช่ครับใช่ครับผมไม่ ถามเลยครับเพราะ ว่า
เพราะว่าส่วนลึกบางครั้ง ผมอาจจะรู้กว่าคำถามที่ผมจะถามปัจจุบันครับ
ปกติคุณพ่อคุยปกติคุณพ่อคุยกับแบงค์บ่อยไหมคะก่อนหน้านี้
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ แต่ผมรู้คล้ายๆรู้ รู้ อ่า อ่า
ลูกอะไรมีอะไรลูกรายงานให้ผมประมาณรู้ว่า ครอบครัว
ใครเป็นไงอะไรประมาณนั้นนะครับคล้ายๆผมรู้อยู่นะครับ เอางี้
ดูคุณพ่อค่อนข้างจะอึดอัดใจที่จะตอบเอาเป็นว่าคุณพ่อมีโอกาสจะคุย
แต่เลือกที่จะไม่คุยอ่า อย่างนั้นดีกว่าเนอะ อ่า ครับ ครับผม
เอาละค่ะคุณพ่อเดี๋ยวรายการเราเนี่ยจะคุยกับแบงค์นะคะเดี๋ยวลองดูว่าคำถามจะ
จะทำให้ใครสงสัยหรือว่า ตอบอะไรได้บ้างในใจนะคุณพ่อค่ะ
ครับผม ค่ะขอบคุณคุณพ่อสำหรับช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครับ ครับ
ไปยากมาก คือทนายรณรงค์ว่ายากไหมคือดิฉันไม่มีประสบการณ์ด้าน ครับ
เดี๋ยวจะให้พ่อเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจนะฮะไอ้ที่สงสัยจะได้เข้าไปในระบบให้หมด
แล้วเดี๋ยวจะได้มีคนตอบคำถามคุณพ่อทุกข้อและมากกว่าที่คุณ พ่อถามด้วย อืม
มันต้องชัดไง อืมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะคุยกับซุปเปอร์แบงค์นะคะ
แบงค์ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งก็คงจะบอกได้ว่า
น้ำหนักการทะเลาะกันครั้งล่าสุดมันเป็นไปได้ไหม
เนี่ยเขาก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆนะเขาทะเลาะกันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว

คือ ที่คุณพ่อบอกเนี่ย ตกลงตัวบาดแผล
แผลที่หมอที่ราชบุรีท่านตรวจครั้งแรกเนี่ยอ่า
ท่านบอกว่าตรงหัวที่มันโนแล้วมีรอยช้ำเนี่ยกับตรงช่วงขาที่มันรอยเขียวช้ำเนี่ย อ่า
อันนี้ที่หมอเขาสงสัยว่าให้คุณพ่อลองไปตรวจให้ละเอียดซิ

แต่ทีนี้ถึงถามคุณพ่อบอกว่าคุณหมอพูดชัดไหม
คือมันมันอาจจะเกิดได้หลายรูปแบบไหมคะสมมุติ
แต่หมอสงสัยเนื่องจากว่าหมอตรวจมาเยอะ
หมอมีความสงสัยเกิดขึ้นกับเคสนี้
ถ้าหมอเองยังทักใช่ไหมความหมายคือถ้าหมอยังทัก ถ้าหมอหมอทาง
หมอแผนปัจจุบันทักเนี่ยคือต้องไปตรวจเพิ่มแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
เพราะหมอเขามีแค่ดูแค่สภาพร่างบาดแผลข้างนอก
เท่ากับว่าที่ราชบุรีไม่ถือว่าเป็นการชนะสูตรใช่ไหม

อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าพ่อเขาดูไม่เป็น

เคเดี๋ยวเราจะคุยกับอีกหนึ่งคนนะคะเราจะคุยกับปรัชญะหลงชิน
หรือว่าเราจะรู้จักเขาในวงการคือซุปเปอร์แบงค์นะคะ
แบงค์สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะแบงค์เสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะ

ครับผม ค่ะ
แบงค์ได้ได้เห็นข่าวแล้วล่ะว่าคุณพ่อของน้องแนนเนี่ย
เขาสงสัยอะไรหลายอย่างเหมือนกันกับการตายครั้งนี้นะคะ
เบื้องต้นก่อนคือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์กับน้องแนนขึ้นเนี่ยนะคะ
เคยได้ยินเรื่องผู้ชายที่เข้ามาพยายามจะถามเรื่องนู้นเรื่องนี้กับแนน
แวะเวียนมาหาดึกดื่นที่ห้องพักของแนนไหมคะ
เคยครับก็ตอนนี้แนนเขาก็
ฝึกสอนหรือฝึกงานอยู่ที่บางแพร
ครับแล้วก็เราก็คุยกัน
อ่าเหมือนกับว่าแนนก็บอกผมเออตอนแรกว่าจะฝึกงาน
ฝึกงานอยู่ที่นั่นจะย้ายห้องไปพักอยู่ที่บางแพรครับ

แต่ว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้แบบว่าคน
คนคนนี้ครับที่ที่บอกผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
ที่เขาเรียกหมอดูอะไรประมาณเนี้ยอืม

มาทำความรู้จักหรือว่ามาพูดคุยอะไรประมาณนี้มาทักอะไรอะครับ ค่ะ

เลยเลยไม่ย้ายไปอยู่นั่นเลยยอมที่จะ

ตอนที่แบงค์รู้เรื่องนี้จากแนนเนี่ย

เขามาหาแนนมาเจอแนนเนี่ยถี่แค่ไหนคะ
แบบแบบผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผม
ก็ไปบ่อยนะครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
แต่ว่าแนนก็เคยบอกว่ารู้จักกับเพื่อน
เคยมาแทงสนุกกับเพื่อนที่อยู่แถวนั้น
เพราะว่าหน้าหอเนี่ยจะเป็นร้านค้าแล้วจะมีรถตรงนั้น
ก็คือ คือว่าเดินมาไม่กี่ก้าวก็ถึงนะครับกับที่โต๊ะสนุกโต๊ะนั้นนะครับ ว่าที่เขา แต่คือผมคิดว่า อืม อืม คือผมก็ ยังไงครับ ถ้าคือจะ คือ อะพี่
พี่ลองถามอย่างนี้แบงค์ตอนที่แนนเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนนี้เนี่ยพยายามเข้าหาเนี่ยนะคะ
คือแนนพูดด้วยความแค่กังวล รำคาญใจหรือว่ากลัวเลยคะ
กลัวครับก็มีกลัวครับ
แนนกลัวเนี่ยเพราะเขาเจอเหตุการณ์อะไรทำไมถึงเข้าขั้นกลัว
ก็มาบ่อยครับมาบ่อยมากแล้วก็ทักว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรมาจับนู่นจับนี่ครับ
เขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยชอบว่ามัน มันจุกจิกอะไรประมาณเนี้ยเพราะมา ทักนู่นว่ามีใสมีอะไรตรงนั้นตรงหน้าอกตรง จับท้องจับอะไรประมาณ อ่า
กับคนนี้เหรอครับ ใช่ใช่เรื่องผู้ชายคนนี้ค่ะ
ไม่ไม่เคยครับ ไม่เคยนะแล้วแล้วตอนนั้นแบงค์แนะนำไหมว่าต้องทำยังไงอะคะ
ผมก็บอกว่าก็อยู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้เออหาเพื่อนอยู่ก็เพื่อนข้างห้องก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ก็แบบว่ามีอะไรก็เคาะเพื่อนเรียกเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าถ้าจะมาทำร้ายผมว่าก็ เพราะแนนก็เป็นนักมวยแล้วเขาก็
นี่ด้วยผมก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็ห่วงแค่ว่าเขากลัวเขาจะระแวงอะไรครับ
แล้วก็ให้เรียกเพื่อนมาอยู่ด้วยประมาณนี้ครับ เออแบงค์คะเอ่อ
ก่อนหน้าที่จะเจอเหตุการณ์ของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะมีมีคนแบบ
อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบแนนหรือรูปแบบใดก็แล้วแต่มาตามมาเข้าหาแนนแบบนี้เคย
เคยมีไหมคะ อ่าไม่เคยนะครับแบบก็มีมีแค่แบบพวกที่ ทำงานอยู่แถวนั้น อืม
ก็เออมารู้จักมามาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ก็ไม่เคยที่จะมีแบบว่ามาป้วนเปี้ยนมาวนเวียนอยู่
คือไม่ไม่เข้าหาขนาดนี้ใช่ไหมครับใช่ครับ
มีโทรเฟสมีอะไรมาคุยประมาณเนี้ยแต่ว่า
คือน้องแนนเนี่ยจะมีโทรศัพท์สองเครื่องแล้วก็มี ไอแพด
เครื่องถูกต้องป่ะคะ อ่ามีครับ สองสามประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาจะ
เป็นคนที่รู้จักคือเขาเป็นคน พูดเก่งอะไรอย่างนี้ครับเขาพอฟัง
ที่เขาซื้อมาเขาก็รีวิวขายก็ได้กำไรอะไรประมาณนี้ครับแต่
ว่าปัจจุบันที่ใช้เนี่ยมี รวมกับเครื่องผมด้วยก็เป็นสี่เครื่องพอดีครับสามเครื่อง

ของผมใช้หนึ่งแล้วก็แชทก็เป็นสี่เครื่องแต่อยู่ที่เขาสามเครื่องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่สิตกลงว่าที่ที่อยู่ที่แนนโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ที่อยู่ กับตัวแนนมีทั้งหมดกี่เครื่องนะคะครับ
แบงค์ สามครับสามเครื่อง อ้าวสามเหรอ
ครับ ทุกเครื่องเนี่ยแนนแนนจะล็อกรหัสไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ล็อกครับ
แต่ไอคาวนี่จะส่วนมากแนนจะใช้ของผมครับ อ่าคือที่พี่จะถามงี้ค่ะ
คือ แนนเคยเล่าให้แบงค์ฟังไหมว่าเขาเคยถ่ายรูปผู้ชายคนนี้อ่า
เอาไว้ในไหนในเครื่องไหนเคยเล่าให้ฟังไหม ไม่ครับไอ้ถ่ายรูปนี่
ไม่น่าไม่น่าจะเคยถ่ายครับ อ่าหรือแนนเคยเล่าให้ฟังไหมคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
สมมุติถ้าเราสงสัยผู้ชายคนนี้ก่อนนะแนนแนนเคยคุยกันผ่าน
ไม่ว่าจะเป็นในช่องข้อความของเฟซบุ๊กในบทสนทนาผ่านไลน์อะไรอย่างนี้
คือเคยมีไหมคะที่เกี่ยวข้องอะไรถึงตัวผู้ชายคนนี้ในเครื่องไหนอะค่ะ ไม่
ตามที่ผมเคยเล่นโทรศัพท์เขาก็ไม่เคยเห็นนะครับผมก็ไม่ทราบ
ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ด้วยว่าเป็นยังไง
ว่าลักษณะเป็นไงแต่ตามที่ผมดูในเฟสก็ไม่
ในเฟสในไลน์ในโทรศัพท์เขาไม่มีนะครับส่วนมากจะแบบว่า
เขาจะมาเล่าให้ผมฟังอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเห็นเขามาพูดให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่เขาฟังก็กรณีเดียวกันนะครับแต่ว่าในโทรศัพท์ในเฟสไม่มี
ค่ะแบงค์คะแบงค์จำได้ไหมว่าเรื่องของผู้ชายคนนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้น นานแค่ไหนก่อนถึงวันที่พบว่าน้องแนนเสียชีวิตคะ
ก็ไม่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับก็เขาก็คือบางวันเขาก็เล่าให้ฟังตลอดครับ
แบบบางทีก็ บางทีก็วันนี้มา เจอเขาแล้วเออบางทีเว้นอีกวันหนึ่งก็
ก็มาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ แบงค์จนถึงตอนนี้เนี่ย
แม้กระทั่งตัวแบงค์เองเนี่ยรู้ชื่อรู้นามสกุลรู้หน้า
รู้ตัวเขาไหมว่าคนนี้เป็นใครมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า
ผมไม่รู้เลยครับแต่ผมก็ถามทางตำรวจ
เขาก็บอกว่ากำลัง ออกหมายเรียกคนนี้ครับ
แต่ก็เห็นหลายวันแล้วก็ยังไม่เห็นโทรมาแจ้งว่าเรียกถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้
ออกออกหมายเรียกแปลว่าตำรวจต้องรู้ชื่อนามสกุลที่อยู่หมดแล้วใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกใช่ไหมว่าออกหมายเรียก บอกแบงค์ใช่ไหมคะ ครับ
ครับคือเพื่อนเขาบอกว่าเป็นเป็นพ่อของคนในมหาลัยอะคนในมอ อ้าว
แต่ว่าไม่ใช่พ่อ เพื่อนแนนเลยสักคนใช่ไหม อันนี้ก็เห็นบอกว่าเป็นพ่อของของใคร
ก็อยู่ในมผมก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับแต่ก็เขาบอกว่าอยู่ในม.
แล้วก็เอ่อ นี่ทำที่พวกนักศึกษาที่มอเขาก็บอกว่าเขาก็เคย อืม
เคยที่ไปแบบว่าอย่าง ในมหาลัยเนี่ยมีงานกิจกรรมอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เคยเข้าไป อยู่ในมหาลัยด้วยครับเคยไป คลุกคลีอยู่ในนั้นนะครับ
คือเพราะฉะนั้นคือคนนี้เนี่ยที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือมีตัวตนนะคะ
มีคนรู้จักว่าเป็นใครแต่คำถามคือว่า
ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติคนในมหาวิทยาลัยยังพูดถึงอยู่เนี่ยนะคะ
มีใครที่ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยเข้าหาไปชวนคุย ตามไปเหมือนน้องแนนบ้างไหม

ผมก็ไม่ทราบว่าโบนี่คือใครครับ
แต่เขาก็บอกว่าเป็นอะไร

ไม่รู้เป็นเพื่อนหรือเป็นน้องหรือเป็นพี่รุ่นพี่อะไร
ที่รู้เรื่องผู้ชายคนนี้เหรอ ครับผมใช่ครับ อืม แบงค์ครับคือแนนเนี่ย
เหนือจากคนนี้นะถ้าเราฟังเหตุการณ์เฉพาะ เรื่องผู้ชายคนนี้นะคะ
เหนือจากคนนี้แล้วเนี่ย มีใครที่ อาจจะมีความแค้น
ไม่พอใจ มีปัญหากันอะเคยได้ยินไหมคะ อ่าอันนี้ ไม่เคยนะครับ
สำหรับที่มีใครมาแทนแนนเพราะว่าแนนก็ ไม่ ไม่มีร้ายอะ
ใครอยู่แล้วเป็นคน เฮฮาอะไรเขาก็ สนุกสนานมาก ค่ะ อ่า อันนี้คือส่วนหนึ่ง
ทีนี้ขอกลับมาคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแบงค์กับแนนหน่อยนะคะ
คือ อันนี้ทราบมาถ้าผิดแก้ไขนะคะคือก็ก็มีทะเลาะกันเป็นระยะ
ระยะเป็นเรื่องปกติลิ้นกับฟันอยู่แล้วถูกไหมคะ อ่า ใช่ครับ
แล้วตามปกติเวลาทะเลาะกันเนี่ยครั้งที่ทะเลาะกันรุนแรงที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะโกรธน้อยใจหรืองอนก็แล้วแต่น้องแนนเคย
เคยทำร้ายตัวเองไหม ก็เคยครับก็เหมือนกับช่วงนั้นแต่เขาก็อ่า
กินยาประมาณเนี้ยครับแต่ว่าก็คือเขาก็กินเหมือนกับไม่ไม่ได้
ไม่ได้กินครับ ที่จะไปนะครับเพราะว่าเหมือนกับกินเพื่อ
ที่จะ น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ คือไปโรงพยาบาลทันครับ อ่า อ่าอ่า
แล้วกรณีอย่างส่วนมากที่ทะเลาะกันก็เหมือนกับ
พอทะเลาะกันปุ๊บเขาก็จะ ไปเหมือนกับว่า ออกจากห้อง
ไปนั่งอยู่คนเดียวไปแอบอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ผมก็ตามหาตลอด
แบงค์คะเอางี้เดี๋ยวเรื่องนี้นะเดี๋ยวพี่ขอถามแบงค์ต่อหน่อย
แต่เดี๋ยวแบงค์ถือโทรศัพท์กับรายการเราไว้ก่อนนะคะขอโฆษณาแวบเดียว
เดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้กันโดยเฉพาะว่าครั้งนี้เนี่ย
มันทะเลาะกันรุนแรงกว่าครั้งอื่นที่ผ่านมาหรือเปล่าจนเป็นเหตุให้
เลยไปกว่าที่อาจจะแค่แง่งอนกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาคุยกับแบงค์ต่อนะคะ

แบงค์ค่ะ ค่ะแบงค์เอ่อถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ่อยเนี่ยนะคะ ครับ
แต่ว่าเคยมีครั้งไหนที่ทะเลาะกันหนักเท่าครั้งก่อนที่น้องจะเสียชีวิตไหม
ก็คือต้นเหตุคือเรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ยคือหลายรอบครับ
รูปเก่าอะครับอ่ารูปเก่าในอัลบั้มไลน์ครับ
ก็คือเขาเป็นคนชอบคิดมากบางทีเขาอยู่คนเดียว
เขาชอบค้นหารูปเก่ามาดู ก็มาเป็นประเด็นนะครับ
หมายความว่าจริงจริงแล้วเรื่องรูป ครับ
เรื่องรูปเก่านี้เนี่ยเคยทะเลาะมาก่อนหน้าครั้งนี้ด้วยเหรอคะ
ครับหลายรอบแล้วครับหลายครั้งครับ อ๋อ
แล้วครั้งนี้มีอะไรที่มันต่างออกไปจากการทะเลาะกันครั้งก่อนก่อนไหมเรื่องรูปเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ต่างครับก็คือเหมือนกันแบบว่าเหมือนกันทุกรอบครับ
เรื่องแบบนี้ครับ แรงแรงกว่าเดิมไหมคะแบงค์แรงกว่าครั้งอื่นอื่นไหมคะ
ไม่ครับครั้งมีอย่างที่แรงที่สุดครับก็คืออย่างที่บอกครับ
พอทะเลาะกันเขาก็จะแบบว่าออกไปข้างนอกครับออกไปนั่งอยู่คนเดียวข้างนอก
แล้วผมก็ค่อยตามหาตามง้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แบงค์คะรอบนี้เนี่ยนะที่ จ๋า
ยังไงนะคะ ก็ครั้งที่ที่บอกครับที่แบบว่าเขาแอบ อยู่ข้างนอกครับน่าจะเขาจะเป็นแรงที่สุดอะ อ่าอ่า
ครั้งนี้เนี่ยตอนก่อนที่จะมาพบว่าน้องเสียชีวิตเนี่ยคือคืนนั้นที่คุยกันเนี่ยนะคะ
หรือว่าวันนั้นที่คุยกันเนี่ย ขู่ทำร้ายตัวเองไหมแนนขู่ทำร้ายไหม
ขู่ครับเขาก็บอกว่าเออถ้า ถ้าไม่ อ่าเหมือนกับว่าถ้า
คือเขาไม่ค่อยบอกครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขามีอะไรเขาจะเก็บไว้คนเดียว
เขาไม่ค่อยบอกครับพอมาบอกอีกทีเขาก็เหมือนกับว่าไม่ต้องมาสนใจ
ไม่ต้องมาสนใจ จะไปเองครับ วันนั้นเขา วันนั้นเขาไม่ได้บอกเลยใช่ไหมว่า
เดี๋ยวจะทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้บอกครับ
แต่ว่าก็บอกบอกแค่ว่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือการการที่เขาบอกแบบเนี้ยครับ
มันคือทุกครั้งที่เราทะเลาะกันครับเขาจะเหมือนกับขู่ผมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ผมในลักษณะเดียวกันเนี่ยครับแต่ว่าก็ยังไม่ทำ
เพราะฉะนั้นเรื่องรูปเก่าเนี่ยนะคะไม่ใช่ครั้งนี้ที่ทะเลาะครั้งแรก
ก่อนหน้านี้มีอ่าและถ้าสรุปจากที่แบงค์บอกคือว่าครั้งนี้ก็ไม่ได้ทะเลาะกันแรงกว่าครั้งอื่นๆ
ครับ อ่าแล้วก็แนนไม่ได้พูดเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะทำร้ายตัวเองแบบไหนก็แล้วแต่คือไม่ได้พูดออกมาในวันนั้นใช่ไหมคะ
อ่าก็พูดเหมือนกับว่าเออถ้าไม่ถ้าไม่สนใจเขาเขาก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าจะไปเนี่ยแปลว่าอะไรคะแบงค์ ก็คือเหมือนกับว่าจะจะทำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็
แต่คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเขาพูดตลอดทุกครั้งที่เราทะเลาะกัน อืมแบบเออ
ตามปกติน้องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยดื่มดื่มเยอะไหม
แรกที่นี่ก็ไม่ค่อยครับแต่ว่าช่วงหลังที่มีอบรมที่เขาไปอบรม
ตีลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็หลังจากจบงานเขาก็มีดื่มแล้ว
ผมก็คอยไปรับเขาอยู่ที่ร้านนะครับ ค่ะแบงค์คืออย่างนี้ค่ะที่พี่จะถามคือว่า
คือปกติแล้วตามนิสัยแนนเนี่ยคือถ้าดื่มแอลกอฮอล์นะถ้าดื่มแล้วเนี่ย
คือเมาจนไม่รู้ตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้ว่าว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไร
คือขนาดนั้นไหม ก็มีบ้างครับแต่บางครั้งก็เบาหน่อย
แต่ถ้าวันไหนนี่ก็ถึงกับว่าคุยไม่รู้เรื่องก็พอมีครับ อืม
แบงค์คะวันนั้นเนี่ยครั้งสุดท้ายที่คุยกับแนนเนี่ย
กี่โมงคะ อ่าตีสองครับตีสอง ตีสองเหรอ โทรโทรคุยหรือว่า ครับผม
วีดีโอคอลคะเห็นหน้ากันหรือว่าแค่เสียงคะ ทั้งโทรทั้งทั้งโทรทั้งวีดีโอครับ
เพราะว่าวันนั้นนะครับคือพอดีว่าผมใกล้จะชกอีกสองวันครับ
แล้วก็คือเขา ทักมาบอกผมบอกว่าเออพี่
พรุ่งนี้หกโมงเช้าปลุกด้วยนะอะไรครับครับแล้วผมก็คิดว่าเขาจะนอนแล้ว
สักพักห้าทุ่มครับเขาก็ทักมาบอกว่าอะไรจะงอนนะครับเออ
ไม่ต้องปลุกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือผมก็เลยต้องอ่า
แต่ว่าตามจะถามว่าเออเพราะอะไรเป็นอะไร ผิดอะไร ก็ อืม อืม
เขาก็ไม่บอกผมสุดท้ายเขาก็บอกผมประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรครับ
เขาก็มาบอกเออไปเห็นรูปเก่าอะไรอย่างเงี้ยอะไร เอ่อ อืม
คือผมก็เลยตามง้อตามอะไรบางทีก็เขาไม่ฟังผม
ก็เออมีพูดมีบ่นเอ้าทำไมไม่ฟังไม่คุยกันอะไร
คนทะเลาะกันเข้าใจทีนี้ครั้งครั้งที่คุยหลังสุดเลยเนี่ย
คือทะเลาะกันเรื่องรูปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนั้นเนี่ยใช้โทรคุยหรือว่าเป็น ครับ
วีดีโอแบบเห็นหน้ากัน ก็วีดีโอด้วยแล้วก็บางทีก็วางไปแล้วก็
แชทกันมาแชทกันมาอย่างเงี้ยครับ อ่าซึ่งซึ่งการทะเลาะกัน ในรอบหลังสุดเนี่ยนะคะ
ไม่มีใช่ไหมที่ระหว่างที่คุยน้องแนนทำร้ายตัวเอง ไม่มีครับแต่แต่เขาก็คือเขาพูด
เขาพูด อ่าอ่าแต่คือเราเราไม่ได้ยินเสียงว่า เขาทำอะไร
หรือเขาพูดว่าเขาจะทำแล้วเขาก็ทำให้ได้ยินให้เห็นไม่มีใช่ไหม
ครับแต่ว่าช่วงช่วงที่คุยสายกันเนี่ยช่วงนั้นเขาจะเหมือนกับเขาออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็สักพักกลับมาก็อยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย
เขาออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็กลับมาห้องเลย อืมเอางี้ค่ะแบงค์ขอปิดท้ายแบบนี้นะคะ
คือในส่วนของคุณพ่อของแนนเองเนี่ยค่อนข้างจะติดใจว่าแนนไม่น่าจะฆ่าตัวตาย
เอาความคิดเห็นแบงค์แบงค์คิดว่าแบงค์เองก็ติดใจเหมือนกันไหม
คืออย่างที่ผมเห็นนะครับคือผมก็ไม่อยากจะโทษใคร
ผมก็อยากให้มาโทษที่ผมเพราะว่าถ้าไม่ทะเลาะกันเป็นต้นเหตุ
มันก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าคือเหตุการณ์บางที
เพื่อนเขามาพูดมาบอกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออบางทีผมก็เอกใจว่า
หรือว่ามันจะเป็นอย่างที่เพื่อนเขาพูดอย่างที่เหตุการณ์อย่างที่พ่อเขาจะพูด
ผมก็ติดใจอยู่เหมือนกันครับคือ บางทีมัน อืม
ความคิดของผมส่วนตัวผมผมก็ไม่อยากจะโทษใคร
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงก็คงว่ากันต่อตามเรื่องของคดีนะ
ยังไงขอบคุณแบงค์มากที่ให้ข้อมูลนะคะ

มันเป็นอะไรไปได้ไหมมันจะเป็นทางใดทางหนึ่งได้ไหม
ซึ่งถ้าทนายรณรงค์ฟังเท่านี้และจริงๆทนายรณรงค์สอบคุณพ่อแล้วด้วยเนี่ยนะคะ

คิดว่าอะไรที่ต้องเพิ่มขึ้นมาเพื่ออย่างน้อยคือพ่อคลายสงสัยได้อะ
ทรัพย์สินของผู้ตายอยู่ที่ใคร
คุณพ่อสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับ ว่าในข้อหารักทรัพย์
ที่ผมฟังดูผมคิดว่าตำรวจน่าจะกำลังตามอยู่นะ
หวังว่าคงจะได้โดยไวมันจะได้คลี่คลายปลมทุกอย่างออกไป

มันมีอะไรที่เขาไม่อยากให้ดูอยู่ข้างใน
สุดท้ายขอสั้นเลยเอาในมุมของทนายรณรงค์นะ
คือมันยังมีน้ำหนักที่ จะออกไปในทางว่าถูกทำร้ายได้หรือเปล่า
มาจากแค่แบบปกปิด น้องตายไปตั้งหลายวัน
แล้วทำไมไม่เอามาคืนพ่อเขาหรือให้ตำรวจล่ะ
คือถ้าแค่หยิบไปหรือเอาไปไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนกว่านั้น น้องเขา ตายแล้วก็เอามาให้ตำรวจก็ได้
ทำไมต้องเอาไปเอาไปทิ้งหรือเอาไปซ่อน

แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละคดีนี้มันก็ก้ำกึ่งเหมือนจะเหมือนจะยากเหมือนกันนะ
นี่คือสิ่งที่รอ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคุณพ่อคงรอเหมือนกัน ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณทนายรณรงค์นะคะ ขอบคุณค่ะครับ

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่นะคะสวัสดีค่ะ